เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมในช่วงท้ายของเช้าข่าวชัดโซเชียลช่วงของข่าวบันเทิงมาพบกับน้องเชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มิว อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ
เจอหน้าเชอรี่ต้องมาพร้อมข่าวบันเทิงค่ะข่าวแรกของเราวันนี้เรื่องเจ็บตัวอีกแล้ว
เมื่อวานเราพูดไปแล้วสาวนักร้องลูกทุ่งนุ่งสั้นของเราใบเตยอาสยามตกควายนะคะ
กลางกองถ่ายนั่นเองหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยเมื่อวานนี้
มีประเด็นที่เพิ่มเติมออกมาก็คือเรื่องของอาถรรพ์หลายอย่างนะคะ
หลายคนก็บอกมาบอกว่ามีกระแสโจมตีด้วย
นอกจากเรื่องอาถรรพ์บอกว่าโอ้โหไปถึงขั้นบอกว่าจับผิดเลยนะเนี่ยทำแบบนี้เพราะว่าสร้างกระแส
เออเอาจริงใครจะลงทุนเจ็บตัวขนาดนี้คุณผู้ชม
คุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพคลิปแล้วว่าเขาตกยังไงเขาคงไม่ตั้งใจที่จะหล่นลงมาขนาดนั้นนะคะ
นี่มีภาพให้ดู อันนี้ดูไปพร้อมกันเลยแล้วกัน
อันนี้ขณะที่ถ่ายทำอยู่คุณผู้ชมเนี่ย บุญรอดวิ่งเร็วด้วยตกใจไงโอ้โห
แล้วพระเอกก็อยู่ข้างหลังกอดเอวใบเตยเอาไว้
เขาบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากและทันทีที่ทีมงานชาร์จถึงตัวใบเตย
ใบเตยเองไม่ได้สติแล้วนะคะแม้ว่าตาเนี่ยยังไม่ได้หลับเขาเรียกว่าช็อกตาตั้งค่ะ
มันเร็วมากจนเราคิดอะไรไม่ทันแต่เห็นอย่างเดียวคือ น้องหล่นมาแล้ว
ตอนนั้นรู้สึก สิ่งเดียวที่ที่กลัวคือกลัวหนึ่งกลัวหัว หัวฟาดติน้องหลุดค่ะ
หลุดหมายความว่าน้องช็อกแบบคือน้องน้องไม่รับรู้อะไรหมายถึงว่าน้องลืมตาอย่างเดียว
แล้วก็ร้องไห้ร้องร้องร้องน้ำตาไหล แล้วก็เหมือนกับพูดอะไรไม่ได้
คือค้างอะค่ะแบบค้างอย่างนี้แหละพอตกลงมาปั๊บเชือกหลุด
แล้วเหมือนกับ ก็ก็คล้องที่น้องอย่างเงี้ยแล้วควายก็วิ่งแล้วมันก็ลังคอจนหลุด
แล้วน้องก็บอกว่าตอนที่เขาตื่นมาแล้วเขาจำได้
เขาก็บอกว่าเนี่ยแบบสิ่งที่เหมือนความรู้สึกตอนนั้น
เหมือนมีอยู่ฉากหนึ่งที่น้องต้องเล่นเป็นแม่นาค
จะต้องมีฉากที่เหมือนกับว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ
แม่นาคถูกกีดกันความรักจากพ่อมากแล้วเขาแม่มากตัดสินใจว่าจะผูกคอ
บอกว่าพอตอนที่เชือกรัดมีความรู้สึกเหมือนกับโดนผูกคอ เออโดนผูกคอ
เหมือนภาพในฉากนั้นกลับมาเหมือนกับมันเป็นเรื่องจริงจริง
จริงน้องทั้งสองคนได้ไปไหว้ศาลย่านาคค่ะก่อน
ก่อนวันที่จะบวงสวงหนึ่งวันก่อนที่จะถ่ายหนึ่งวันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือไปไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็แรงเลยสภาพใจดีขึ้น
แต่ว่าก็คงเหมือนฝันร้ายอะค่ะ ทุกครั้งที่เขาหลับตา
เขาก็ยังบอกว่าแบบมันก็ยังเห็นภาพนั้นอยู่
ภาพในฉากหนึ่งตอนเรื่องแม่นาคเนี่ยฉากที่ผูกคอตายเนี่ย

น้องใบเตยก็บอกเลยว่ามันรู้สึกเหมือนคนผูกคอตายเลยนะ
เหมือนลิ้นขึ้นมาจุกจุกปากจุกคอ
นี่แล้วคุณผู้ชมบางคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขานะ

ถามจริงใครจะสร้างกระแสเอาตัวเองเจ็บขนาดนี้เจ็บปางตายนะ

ไม่มีใครลงทุนสร้างกระแสแบบนี้หรอกพูดจริง
ผู้จัดการส่วนตัวเขาเลยบอกว่าเรื่องนี้ถ้าจะคิดขนาดนี้

บอกเลยแค่ว่าหากใครอยู่ในเหตุการณ์
คงจะทราบดีว่าความจริงเป็นยังไง
และคงไม่มีใครอยากจะเอาเรื่องคอขาดบาดตายแบบนี้
มาเป็นเรื่องล้อเล่นคุณผู้ชมเออให้กำลังใจเขาหน่อยดีกว่า
คงไม่มีใครที่เสี่ยงเอาชีวิตมาเพื่อจะทำให้เป็นกระแสขนาดนี้ถูกป่ะคะเพราะการที่น้องตกลงมาทั้งสองคนเราไม่รู้เลยว่า จะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามัน มันคือการแสดงจริงในการ
สวมบทบาทในการขี่ควายแต่อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
เราไม่สามารถจะมาร์กจุดได้ถูกไหมคะ
ว่าตกนี้กิ้งสองทีสามทีหรืออะไรอย่างนี้

ที่เราจะเอาชีวิตของคนมาเสี่ยงกับกับการที่จะสร้างกระแสอะไรแบบ
เออก็ตอบซอฟต์นิ่มแต่ก็ชัดเจนเข้าใจได้จริง
เขาก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าถ้าหากจะคิดกันไปต่างนานาในเรื่องของความลี้ลับจริง
อาจจะเป็นเพราะว่าทีมงานกองถ่ายเนี่ย
ไม่ได้ทำพิธีไหว้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง

แต่ว่าสถานที่ถ่ายทำวันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้ไปไหว้
และสำหรับกรณีที่มีคนหาว่าแฟนสาวเนี่ย

ควายเป็นสัตว์ไม่สามารถควบคุมได้เหมือนรถมอเตอร์ไซค์หรอก
ส่วนกรณีที่มีชาวเน็ตบางคนพูดถึงใบเตย
โดยใช้ถ้อยคำรุนแรงผ่านโลกโซเชียล

แต่เขาเจ็บขนาดนี้นะ ให้กำลังใจกันดีกว่าอย่าไปว่าไปด่าเขาเลยเออ
ดีเจแมนบอกว่าสืบจนรู้ตัวแล้วว่าคนทำเป็นแค่เยาวชน
อายุประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง
แล้วเรื่องแบบนี้อย่าคิดว่าคุณพิมทิ้งไว้สนุกจะตามตัวไม่เจอ
ตามเจอนะคุณผู้ชมด่าใครด่าไปเนี่ยระวังไว้มันมือตามถึงบ้านแหละ
ชายพูดถึงแต่นางเอกและพระเอกที่เขาตกควายด้วยกันล่ะ
นั่งอยู่ข้าง อาการอาการยังดีกว่าคุณใบเตยนะคะ
แต่ว่าก็เขาเรียกว่าอะไรอะตกแต่ตกทีหลัง

เหมือนกับว่าคือพระเอกเนี่ยนั่งซ้อนหลังนางเอกซ้อนหลังใบเตยแล้วก็กอดเอวเอาไว้

ใบเตยล่วงลอดแขนพระเอกไปส่วนพระเอกเนี่ยยังมีสองสเต็ปไง
ล่วงค่อยแต่พระเอกเขาบอกว่าที่กรามเนี่ยมีปัญหา
โดนนี่ไง เขา เขาเจ้า บุญรอด ใช่ ใช่ ตอนนี้ก็อาจจะแบบ เวลาเคี้ยวอะไรแรงๆไม่ ได้
ต้องระวังระวังช่วงกรามของเขาก็เขาก็จะใส่เฝือกเหมือนกันทั้งคู่เลยที่คอ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องพักฟื้นกันอีกสักกี่ระยะนะคุณผู้ชม
จะกลับมาทำงานแล้วก็ถ่ายทำละครเรื่องนี้กันได้อีก
ส่งกำลังใจให้กันดีกว่าเม้นต์ดีหากันดีกว่านะคะ
ถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกไม่ชอบเลยคนนี้ก็ไม่ต้องเม้น